อันนี้มีเรื่องของเพื่อนบ้านที่จังหวัดระยองนะฮะ ค่ะ

คือทะเลาะกันเรื่องสุนัขเนี่ยถึงขั้นยกพวกบุกมายิงกันเลยนะฮะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองนะครับ
บอกว่าถูกบุกมายิงโชคดีใช้มือเนี่ยปัดปืนออกไปทันอืม
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่ฮะในที่เกิดเหตุนะครับ
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
กล้องวงจรปิดของอู่ซ่อมรถแห่งนี้เนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
นี่มีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับคือมีคนเดินมาแล้วก็นี่
มาตามทางคุณบุญเชิดที่เป็นเจ้าของอู่นะ
ให้ออกมาคุยกัน มายืนยืนคุยอยู่เนี่ยฮะ
ผู้ชายมาสี่ห้าคนนะครับ คุณบุญเชิดเอกาบูลนะครับ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนิคมพัฒนาด้วยที่จังหวัดระยอง
นี่แล้วมีเสียงคนโวยวายอะไรเกิดขึ้นตอนที่เดินเข้ามาด้านในอู่นะฮะ
ค่ะ ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนี่เห็นไหมฮะ อืม อ่า
เป็นอู่ซ่อมรถนะครับอยู่ริมถนนนิคมพัฒนาสายสามสิบหก
ที่ตำบลนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยอง
คือทางคุณบุญเชิดเจ้าของอู่เนี่ย
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนี่เขาแทบตายนะฮะ
เอามือปัดทันนะครับกระสุนนี่พุ่งขึ้นหลังคา
แต่คนก่อเหตุเนี่ยยังเอาปืนเนี่ยมาจ่อหัวลูกสาวเขาอีก
ทั้งเสียงทั้งภาพเขาบอกกล้องวงจรปิดในอู่เนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แต่คนก่อเหตุ ตำรวจตอนนี้ให้ประกันตัวออกมาแล้ว
คนที่ใช้ปืนบุกเข้ามาแล้วยิงเนี่ยยังจับไม่ได้
ก็เลยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย นั่นน่ะสิ
เอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ หลังคาอู่ซ่อมรถของคุณบุญเชิด
นี่คุณบุญเชิดบอกยังมีรูกระสุนอยู่เลย ช่วงที่ปัดปืนอะแล้วคนร้ายยิงอะ
กระสุนนี่ขึ้นหลังคานะฮะเป็นรูโหวอยู่นะครับ แล้วมีจุดที่กระสุนปืนไปตกที่พื้นด้วย
คุณบุญเชิดบอกว่าตอนที่กำลังพักผ่อนในอู่ซ่อมรถนะครับมีผู้ชายสี่ห้าคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละ เคยมีปัญหากันมาก่อน ถามว่าเรื่องอะไร
เรื่องสุนัข สุนัขเนี่ยเข้ามาฉี่ในอู่เมื่อเดือนก่อน นี่ฮะหลังจากนั้นพอมีปัญหากันนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาเคาะประตูเรียกให้ไปเคลียร์ปัญหาก็เลยออกไป
พอเดินออกไปเนี่ยถูกชกหน้าจนเซแล้วถูกชกซ้ำอีก
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุคนหนึ่งจะชักปืนขึ้นมาเป็นปืนเก้ามอมอเอามาจ่อที่หัว
คุณบุญเชิดบอกผมเห็นเนี่ยผมวิ่งเข้าใส่เลย มีการต่อสู้กันแล้วก็ปัดปืนขึ้นไป
ฝั่งนั้นยิงออกมานะกระสุนเลยทะลุหลังคาไปหนึ่งนัด แล้วคนก่อเหตุก็เอาปืนมาตบหัวผมจนเลือดอาบ
แล้วก็จ่อปืนมาหาผมอีกลูกสาวผมวิ่งออกมานี่ฮะกระโดดถีบ มือปืนเนี่ยจนปืนเนี่ยคือมือปืนเนี่ยล้มลงนะฮะ อ่า
แล้วลุกขึ้นมาได้เนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวลูกสาวผมตะโกนนี่ฮะ พอมาจ่อหัวลูกสาวนะลูกสาวก็เลยตะโกนบอกมีกล้องวงจรปิดนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คนนี้ก็เลยพากันหนีไป อ่านี่เหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุครับ
ช่วงเย็นเย็นนะครับวันเกิดเหตุ หลังจากเกิดเหตุนะครับก็แจ้งตำรวจไปนะครับ
ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
ซึ่งเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว จากนั้นตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
แล้วแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ปล่อยตัวไป
คุณบุญเชิดบอกผมก็เลยคาใจว่าทำขนาดนี้หลักฐานมีขนาดนี้
มันต้องแจ้งถึงพยายามฆ่าได้เลยนะ
นี่ถูกแจ้งแค่ทำร้ายร่างกายแล้วปล่อยตัวไป
ทำให้ทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเพราะเกรงว่าคนร้ายจะย้อนมาทำร้ายอีกนะครับ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ยืนตั้งติก็วิ่งใส่เลยวิ่งตั้งหลักสู้เลยเขาก็วิ่งใส่ผมก็วิ่งประชันประชัดปืนประชาร์จปืนเลยแต่จับไม่ได้
จับข้อมือเขาก็ปืนกระแทกหัวผมแตกแล้วก็ผมก็จับยื้ออยู่เนี่ยปืนก็ลั่นตุ้มเลยผมคิดว่าผมโดนยิงแล้วเพราะเลือดไหล
ตรงตรงมาเลยจังหวะนั้นลูกสาวมาพอดีกับแม่บ้านเห็นนาที
แรกแล้วเขาก็กระโดดถีบเลยกระโดดถีบกระเป๋าฟาดเขาก็เอาปืนมาจ่อหัวลูกสาวลูกสาวบอกว่า อย่ายิงกล้ายิงนะกล้องวงจรปิดเห็นกล้องวงจรปิดไหมกล้องวงจรปิดมันก็เลยชะล่าไม่ยิงไม่กล้ายิงแล้วก็ ยังสายใส่มาแล้วก็ถอยหลังเข้ารถไปกลับรถไป
แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็บอกว่าพอขึ้นท้ายรถบอกมึงรู้จักกูน้อยไป
เราก็เลยไปถามความคืบหน้าทางคดีกับทางตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ยบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยมีผู้ก่อเหตุมามอบตัวสามคนแล้วนะฮะ
ซึ่งถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันบุกรุกนะครับ
ส่วนคนที่เป็นคนยิงเนี่ยนะใช้ปืนยิงใส่เขายังหนีอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ไปขอสารอนุมัติหมายจับแล้ว
คนนี้เนี่ยจะถูกแจ้งข้อหานะครับพยายามฆ่านะฮะ
อนุมัติหมายจับในข้อหาพยายามฆ่าแล้ว
เพราะฉะนั้นที่ทางฝั่งคุณบุญเชิดผู้เสียหายบอกว่า
ทำไมแจ้งแค่ทำร้ายร่างกายหรือว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าในส่วนของคนที่ใช้ปืนแล้วเอาไปเจาะหัวเขา

คนนี้ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแต่ว่ายังจับไม่ได้ โอ้โห